คุณผู้ชมขาไปที่ขอนแก่นกันหน่อยค่ะร้านสะดวกซื้อแหมมันสะดวกทุกอย่างเลยละมั้ง
มีคนนั่งเล่นยาอยู่หน้าร้านด้วยแบบนี้เกินไปหรือเปล่าไปดูค่ะ
ถึงได้สูบมาที่นั่น
ประเทศไทยจะเลื่อนผู้ใหญ่คนเด้อ เสียงใดของแท้วะ ตำรวจจะนวลนะเบิ่งเอาเด้อสู น้องเชอรี่ พี่เขา ค่ะ
คงบอกว่าก็ผมอะสะดวกแบบนี้ มันไม่ใช่มันสะดวกอย่างนี้ไม่ได้
กัดคือมันไปอยู่หน้าร้านเขาพอดิบพอดีเลย
แล้วเนี่ยต่อหน้าต่อตาเฮ้ย

มันเย้ยกฎหมายบ้านเมืองกันไปหรือเปล่า
คุณผู้ชมนี่คือควันคลุ้งแบบนี้เลย
แล้วคือพลเมืองดีเขาถ่ายคลิปมาไว้นะ

คลิปเหตุการณ์ที่พลเมืองดีพบเห็นนะ
ในภาพเนี่ยไม่ใช่ผู้ชายนะลักษณะคล้ายเฉย

อายุไม่ใช่น้อยนะคุณผู้ชม

นั่งคล้ายเสพยาอยู่หน้าร้านสะดวกซื้อ
แบบไม่สนใครไม่สนโลกด้วย
คนผ่านไปมาตลอดเวลาแน่นอน

เหตุการณ์นี้ค่ะเกิดขึ้นเวลาประมาณหนึ่งทุ่ม
หนุ่นสิบหกเมษายน
ที่ร้านสะดวกซื้อในอำเภอกระนวลที่ขอนแก่นคุณผู้ชม
ตำรวจสพกระนวลตามไปจับกลุ่มหญิงสาวในคลิปได้
ทราบชื่อคือนางนุษย์อย่างที่บอกไป
ไม่ใช่วัยรุ่นนะอายุสี่สิบเก้าปี
ใช้ชีวิตมาข้อนคนแล้วค่ะคุณผู้ชม
ตำรวจจับกุมได้ที่บ้านพักของเธอตามไปถึงบ้านเลยค่ะ
ทางสามีแล้วก็ญาติยืนยันว่าหญิงคนนี้เสพยาจริง

ไอ้ที่เห็นจักรยานขึ้นรถตำรวจไปคุณผู้ชม

เพราะว่านุษย์เนี่ยไปขโมยจักรยานชาวบ้าน
ปั่นไปปั่นมาตำรวจก็ตามไปถึงที่แล้วก็เอาจักรยานเอามาด้วย
ที่ผ่านมาเห็นบอกว่าทางบ้านนะพยายามแล้ว
พยายามจะพาตัวนุษย์ไปรักษา
แต่นุษย์เองเนี่ยมักจะหนีออกมาทำให้การรักษาไม่ต่อเนื่องค่ะ
บางวันนี้นะเดินออกมาตามถนนค่ะมาขอบุหรี่ชาวบ้าน
เป็นที่เอือมระอาของชาวบ้านแถวนั้นมากเลย
แล้วช่วงสงกรานค่ะมีคนเห็นมานั่งอยู่ตรงนี้นะฮะ
หลังจากเกิดเหตุทางญาติก็ส่งไปรักษาตัว
ที่โรงพยาบาลจิตเวทขอนแก่นราชนครินทร์ค่ะ
ส่วนทางด้านพ่อค้าขายไก่ทอดที่เห็นเหตุการณ์ในวันนั้น
คุณผู้ชมแล้วจะบอกว่าในคลิปมีเด็กอยู่ด้วยนะ

บอกว่าเหตุการณ์เกิดประมาณทุ่มหนึ่ง
มีลูกค้าชี้ดูว่าผู้หญิงนั่งพ่นควันอยู่

ก็ดูแล้วว่ามันน่าจะเป็นยาเสพติด
เพราะฉะนั้นบอกตำรวจพี่แถวนั้นช่วยเคลียร์กันหน่อย